คุณผู้ชมมาดูคลิปดราม่ากันหน่อยนะคะยังไม่จบเพื่อนโชค
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
คือลักษณะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอทุ่งใหญ่
นครศรีธรรมราชตำรวจชั้นผู้น้อยเข้าไปตั้งด่านตรวจ
ก็คือตรวจลักษณะปกติทั่วไปนี่แหละค่ะและปรากฏว่าไปเจอเข้ากับ
แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนขับรถแคคอร์ดเนี่ย
ไม่ยอมให้ตรวจค่ะแล้วลักษณะเนี่ยคือพยายามที่จะบอกว่าผมเนี่ย
เป็นอธิบดีผู้พิพากษาศาลภาคแปดนะและผมเนี่ยเป็นผู้กำกับสภ.ทุ่งใหญ่นะ
เป็นเพื่อนกับภูมิกับสพทุ่งใหญ่ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกโชคดี
พยายามกล่าวอ้างแบบนี้แล้วก็ไม่ให้ตรวจที่สุดแล้วตำรวจที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนั้นนะคะ
ตั้งใจถ่ายคลิปนี้เลยแล้วก็ปรากฏลงมาในโลกออนไลน์

ผู้กำกับโชคก็คือภูมิกับโชคดีเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจชั้นผู้น้อยรายนี้เนี่ย
โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเฟซบุ๊ก
จังหวัดนครศรีธรรมราชระบุบอกว่ากฎหมายที่ควรรู้
ถ้าท่านอ่านดีกานี้เข้าใจแล้วทุกคนจะรู้ว่าทำไม
ผมถึงแก้ปัญหาให้ลูกน้องแบบนั้นเพราะว่าไม่ต้องการให้เขามาฟ้องร้องตำรวจของตัวเองภายหลัง
เขาก็คืออธิบดีผู้พิพากษาสารภาคแปดมาฟ้องร้องลูกน้องของตัวเอง
โดยเฉพาะผู้ที่ถูกตรวจค้นเป็นนักกฎหมาย คือผู้กำกับเนี่ยพยายามอ้างเรื่องของ
พรบรถยนต์มาตรา สี่สิบสอง ที่บัญญัติไว้ว่าผู้ขับรถต้องมีใบอนุญาตขับรถในขณะขับรถ
เพื่อแสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ทันทีแต่นี่แหละไฮไลท์ตรงนี้เลย
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้อำนาจพนักงานมีอำนาจเรียก
ตรวจสอบได้ทุกกรณีเจ้าหน้าที่จะเรียกตรวจสอบได้เฉพาะ
มีเหตุต้องสงสัยเท่านั้น ตามสิทธิที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
การใช้อำนาจเกินเลยของเจ้าพนักงานย่อมถูกปฏิเสธได้
ก็คือคนที่ถูกเรียกตรวจค้นสามารถปฏิเสธได้
เป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูลภูมิกับบอกแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ภูมิกับโชคดีมีการยกคำตัดสินของสารดีกา
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ามาประกอบเล่าแบบสรุปแบบนี้
คือครั้งนั้นสารวินิจฉัยเห็นว่า
เมื่อไม่มีเหตุอันควรต้องสงสัยตำรวจตรวจค้นไม่ได้
ผู้ถูกตรวจค้นสามารถเพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของตำรวจได้
นี่แหละเอามาเทียบเคียงกัน พยายามชี้แจงว่า
เคสที่หนึ่งทำไมผมถึงปฏิบัติกับลูกน้องแบบนี้
มีการอาจจะย้ายเข้ากุหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
เพราะผมพยายามปกป้องลูกน้อง
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคนที่ลูกน้องไปตรวจเนี่ยก็คือ
อธิบดีผู้พิพากษาสารภาคแปดอาจจะฟ้องร้องกลับมาได้
เพราะว่ามีคำตัดสินของสารดีกาก่อนหน้านี้ปี สองพันห้า
วินิจฉัยออกมาให้เห็นแล้วว่าคือเขาสามารถเพิกเฉยได้
คนที่ถูกตรวจค้นเนี่ยนะคะ
ในโพสต์ของภูมิกับโชคดีเนี่ย
มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลย

ตำหนิที่นำคำตัดสินของศาลมาโพสต์
เพื่อปกป้องเพื่อนก็คืออธิบดีสารอาญาภาคแปด
แต่กลับไม่ปกป้องลูกน้องที่ทำหน้าที่อย่างสุจริต

หากภูมิกับใช้หลักการแบบนี้
ต่อไปตำรวจชั้นผู้น้อยจะทำงานยากลำบากมากขึ้น
เมื่อตำรวจชั้นผู้น้อยไม่สามารถตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายได้
ต่อไปอาชญากรรมในพื้นที่ก็จะสูงขึ้น
ทำให้ในสองชั่วโมงต่อมา

หายไปแล้วลบโพสต์ทิ้งไปแล้วนะคะ แต่ว่า

ทุกอย่างนะขึ้นมาในโลกออนไลน์ก็ปั๊บนะ

คือเรื่องนี้เนี่ยนะก็ทำให้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
ออกมาให้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย

บอกว่าให้เสร็จสิ้นภายในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี่แหละ
เรื่องจริงข้อเท็จจริงต่างเป็นอย่างไร

พลตำรวจตรีถากูลเนธพุกณะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่าหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
มีคำสั่งให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในกรณีนี้

ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีการพูดถึงมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันไปอย่างกว้างขวาง
และต่อมาก็มีการให้ตรวจสอบว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยเป็นใคร
ซึ่งก็แน่นอนค่ะยืนยันแล้วว่าคือนายไกรรัฐวิระพัฒนาสุวรรณ
อธิบดีผู้พิพากษาสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดจริง
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนี้ขึ้นมาแล้วหนึ่งชุดนะคะ
โดยมีพันตำรวจเอกสุกเกษมนครวิไลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา
ช่วยราชการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชมาเป็นประธานกรรมการในการสอบสวนเรื่องนี้
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ซึ่งการตรวจสอบเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การตรวจสอบจากคลิปที่นำออกไปเผยแพร่
แล้วก็ตรวจสอบจากการย้ายผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ซึ่งท่านก็บอกว่าจะต้องดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงให้เสร็จภายในเจ็ดวันนี้
ขณะที่นายสารวุฒิเบนจกุลเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม
มีหนังสือแจ้งให้นายไกรรัฐวีระพัฒนาสุวรรณ
อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดนี้
ทำหนังสือรายงานข้อเท็จจริง
ในกรณีปรากฏคลิปภาพตัวเองจนถูกเรียกตรวจใบขับขี่แต่ว่าไม่ให้ตรวจ
จนกระทั่งมีการกระทบกระทั่งกับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นเพื่อนกับผู้กำกับโชคดีเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
ก็ต้องชี้แจงกันมาตามกระบวนการนะคะ

เนี่ยหน้าจอมีคนส่งมาผมก็เพื่อนโชค

พูดถึงเรื่องผมก็เพื่อนโชคในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ตอนนี้มีการทำคลิปล้อเลียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะ
คลิปนี้เขาใช้ชื่อว่าผมเพื่อนโชค

สวัสดีครับขออนุญาตดูใบขับขี่นะครับผม
ใบอะไรใบน้องลูกน้องพี่เอาไปต้มหมดแล้ว
ใบที่ว่านี่ผิดกฎหมายนะ
มันผิดกฎหมายยังไงเอาน้ำใบเอาไปต้มหมดแล้วต้มใบไปหมดแล้ว

มากล่าวหาอย่างนี้จะขนรถไหมขนรถไหม

ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใจนะ นี่พูดเยอะนะ

รู้จักโชคไหมไอ้เรื่องใบเดี๋ยวตัวหาโชคเลยรู้จัก
โชคอะไอ้โชค ไอ้โชคชัยน่ะ
โชคไงโชคไง โชคชัยอะ
รู้หรือเปล่าพี่เป็นใครเองรู้หรือเปล่าพี่เป็นใคร

ถ้ารู้บอกพี่ด้วยนี่พี่ตามหาตัวเองมาสี่ปีแล้วยังหาไม่เจอ

เนี่ยเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง
มันกลายเป็นเรื่องตลกเรื่องโจ๊ก

มองในแง่มุมขำก็เอาให้ได้สนุกสนานกันไป